ขณะที่ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะตอนนี้เดินทางกลับมาถึงที่ประเทศไทยแล้วค่ะ
หลังจากเสร็จภารกิจในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่สิบแปดที่อินโดนีเซียนะคะ
ซึ่งจบเส้นทางที่รอบแปดทีมสุดท้าย
ขณะที่ยังไม่มีโปรแกรมการแข่งขัน
เพื่อเตรียมสู้ศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ในเดือนมิถุนายนปีหน้า
ต่อกันที่ผลวอเล็กบอลในร่มทีมหญิงรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกเอเชียนเกมนะคะ
ทีมชาติไทยค่ะก็ชนะเวียดนามไปสามต่อศูนย์เซตนะคะยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม
ต่อสิบหกและยี่สิบห้าต่อยี่สิบผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะ
ระหว่างเกาหลีใต้หรือว่าเจ้าภาพอินโดนีเซียค่ะ
ซึ่งในเกมนี้นะคะชักชุออนโมศรีได้รับบาดเจ็บข้อเท้าพลิกในเซตที่
จนเล่นต่อไปไม่ไหวก็ต้องรอเช็คอาการค่ะว่าจะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนค่ะ